กลับมาช่วงนี้นะคะช่วงปุจฉาวิสัชดา
คุณผู้ชมช่วยกันขบคิดช่วยกันหาคำตอบหน่อยนะคะว่า
สิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นบ้านหรือคฤหาส
กรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการสร้างบ้านรับรองของผู้บัญชาการทหารเรือหลังใหม่
โอ้โหงบในการก่อสร้างบานเบอร์เลยค่ะ๑๑๒ล้านบาท
เพราะมีคนไปดูพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย

เขาก็ไปสืบกันมาว่ามีการโยกงบหรือเปล่า

เพราะงบในการก่อสร้าง ร้อยสิบสอง ล้านบาทไม่น้อยนะคะ
แล้วใหญ่มากคุณได้สรุปได้คำตอบยัง
คือคำตอบเนี่ยตอบไม่ยากแต่ตอบตรงนี้ไม่ได้

บอกว่าเป็นบ้านพักไงคุณเราก็ต้องตามนั้นแหละก็เป็นบ้านพักนั่นแหละ
มีคำชี้แจงจากกองทัพเรือออกมาแล้วนะคะ
แต่ทีนี้แยกแยะให้คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ก่อนค่ะ
ว่างบ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทเนี่ย
ทำอะไรบ้าง คือวันนี้ค่ะพลเรือตรีอภินันท์ ค่ะ
ก็มีการออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนกรณีนี้แหละค่ะ
มีการแจกแจงเลยนะคะว่างบ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทเนี่ยแบ่งเป็นค่าอะไรบ้าง
คุณผู้ชมปรากฏหน้าจอค่ะให้เห็นชัดกันแบบนี้เลยนะคะ
งบ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาทแบ่งเป็นค่างานก่อสร้างโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้า ล้านบาท
สถาปัตยกรรมแปลว่าค่าตกแต่งภายในสามสิบสองล้านบาท
ค่างานภูมิสถาปัตยกรรมแปลว่าตกแต่งภายนอกทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท
ฉันก็ไปดูข้อมูลลึกนะคะว่าเอ๊ะค่างานก่อสร้างค่าสถาปัตยกรรมค่าภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ย
ใครที่เป็นคนได้งานนี้ไป ใครเป็นคนประมูลได้งานนี้ไปใครคุณ
ใครเอ่ย อันดานอิตาเลียนไทย เจ้าของเสือดำ นั่นแหละค่ะ
ได้งานค่าก่อสร้างเนี่ยหกสิบห้าล้านบาทไปนะคะรวมถึงงานตกแต่งภายนอกด้วย
ส่วนงานตกแต่งภายในอีกบริษัทหนึ่งนะคะได้ไปนะคะ
ทีนี้พลเรือตรีอภินันยืนยันว่าการก่อสร้างดังกล่าว
ใช้ชื่อตามอาคารหลังเก่าแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยนะ
สร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการรองรับแขก
มีประโยชน์มีประโยชน์ประโยชน์ในการรองรับแขกบ้านแขกเมือง
ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนโรงแรมขนาดย่อม
รองรับแขกได้สักประมาณยี่สิบถึงสามสิบคน
ส่วนงบมาเฉลยกันงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ย
เป็นแผนตามการจัดซื้อจัดจ้างประจำปีงบประมาณ สองพัน
ไม่ใช่งบหกสองย้อนกลับไปอีกสองปี
โดยจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายน
และใช้เป็นบ้านพักรับรองแขกบ้านแขกเมือง
เป็นครั้งแรกที่จะมีการประชุมอาเซียนสมิตที่จะถึงนี้

นั่นสิคุณตั้งคำถามเหมือนดิฉันเลย

บอกว่าจะใช้งานรับแขกบ้านแขกเมืองต้องทันแหละ